คือแฟนเนี่ยเชียร์จนนี่เลยมือเกร็งอีกเลย
ตอนแรกท่านี้อยู่ ใช่ไหม ลุ้นลุ้น ตอนแรกท่านี้เชียร์อืม
อยากจะให้ทั้งคู่เนี่ยแต่งงานกันสักทีนะคะ
แล้วก็มีข่าวแววมาว่าปลายปีนี้
พี่ตูนนั้นจะเคลียร์คิวเลยนะ
แล้วก็ไปขอคุณก้อยแต่งงานจริงหรือเปล่าจ๊

นี่ค่ะก็ยังสนุกกับงานกันทั้งคู่ค่ะ

ตอนนี้พร้อมถ้าเกิดว่ามีจริงเนี่ยพี่ก้อยพร้อมไหมคะ
เดี๋ยวไปวิ่งแป๊บนึงนะคะ

เดี๋ยวถ้าเมื่อไหร่ก็คงถึงเวลาแล้วก็คงเมื่อนั้นแหละ

แหมไปไม่เป็นเลยเช้าด้วย ตอบไม่ถูก
ที่เห็นอยู่ไปงานวิ่งนะคะที่บาหลีกิโลลันสองพันสิบแปดนั่นเองนะคะ
ยังเช้าอยู่ก็เลยตอบคำถามงงแบบเขินอายนะคะ
เดี๋ยวสิ้นปีนี้รอดูแล้วกันนะคะว่าจะมีขันหมากหรือเปล่านะจ๊ะ
เชื่อว่าพี่ตูนงานนี้ไม่ศูนย์แน่นอนค่ะ